ช่วงนี้ได้เวลาอาหารเช้ากันหน่อยดีไหมคะ
คุณสุดสกุลบอกว่าจะพาไปดูข้าวแกงสิบบาท

ก่อนหน้านั้นดิฉันพาไปดูก๋วยเตี๋ยวก่อน อ๋อดี
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้ต้องบอกว่าพิเศษมาก
ถึงราคาจะชามละ สี่ร้อยห้าสิบ แต่คุณดูขนาด

คนกินอิ่มแถมเส้นเป็นแบบบุฟเฟ่นะจ๊ะ
เติมได้ไม่อั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่ร้าน กิน เตี๋ยวกันติดถนนมิตรภาพขอนแก่นอุดรธานีค่ะอร่อยไหม
ก็อยู่ที่บ้านโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานีนี่แหละ
นางสาวสาวลักษณ์ภูรณีเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่า
เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาสามปีแล้ว

ราคาปกติก็ชามละสี่สิบพิเศษห้าสิบ
แต่มีถ้วยพิเศษมาก
ลูกชิ้นเยอะขนาดนี้ชามใหญ่ขนาดนี้โอ้โห
ใช่มีถ้วยพิเศษแบบยักษ์
ถ้ากลางเนี่ยร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบ
และอย่างที่เห็นชามนี้เนี่ยแหละค่ะ ครับ
เตี๋ยวชามยักษ์คิดเมนูมาได้สามเดือนค่ะ
ชามยักษ์สั่งจากโรงงานที่ลำปางเลยนะ

ส่วนวัตถุดิบสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นี้
พิเศษไปด้วยเนื้อโคขุนโพนยางคำ
สันคอหมูชาบูสไลด์
ลูกชิ้นอีกกว่าเจ็ดสิบลูก พูดมา
น้ำลาย ราคาชามละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ทำแบบเกาเหลาแยกเส้นค่ะ

เพราะเขาให้เติมเส้นแบบบุฟเฟ่ได้ตลอด
น้ำซุปเติมให้ตลอดจนอิ่ม
โอ้โหคุณอะไรจะขนาดนั้น

บางกลุ่มเนี่ยมาห้าคนกินหมด
แต่เคยมีลูกค้ากินคนเดียวหมดก็มี
ชามขนาดนี้เนี่ยกินกันประมาณหกถึงสิบสองคน

หารกันชามละสี่ร้อยห้าสิบจะตกเฉลี่ย

คุ้มนะถ้ากินห้าคนก็ตกเฉลี่ย

แต่ตอนนี้มีชามยักษ์แค่สิบใบก็ต้องคอยรีบล้างรีบทำส่งมาให้
เพราะว่าหลายคนก็อยากมาลองกันไงเห็นชามใหญ่ขนาดนี้
ส่วนสาวคนเมื่อกี้ไม่ยอมทานเลยมัวแต่เขิน
ใช่เจ้าของร้านบอกว่าร้านไหนอยากเอาไอเดียนี้ไปทำ
เอาเลยตามสบายไม่หวง
แม่เดี๋ยวนี้แต่ละร้านเขาต้องมีเทคนิคไอเดียมีกิมมิกนะเนาะ
เรียกลูกค้าด้วยนะฮะแล้วก็เห็นเยอะแบบนี้ก็น่ากินนะครับ